มะเขือเปาะมะเขือเปาะไม่ใช่ลูกเล็กนะที่จะได้ดูเนี่ยลูกเบอร์เลอร์เทอร์อย่างนี้ครับ
บอกว่ามะเขือใหญ่ใช่ไหมตัดหัวออกแล้วก็ผ่ามาเหมือนลูกแตงโมเลยโยมนะ
โอ้โหแทนใหญ่เลยนะลูกเดียวนี่กินอิ่มทั้งบ้านเลยจะซุปจะแกงจะต้มจะทอดโอ้โหลูกมะเขือใหญ่นะนะ
มันใหญ่มันใหญ่กว่ามะเขือเปาะ

ตอนเด็กมันเล็ก มะเขือเปราะ นิดนึง ใหญ่มาก แล้วมันต้องใหญ่ยังไง เจ็บคอไหม
แปลกเพราะฉะนั้นต้องไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับ

ตอนนั้นแกยังบวชอยู่แต่ตอนนี้แกศึกแล้วนะ
แล้วแกบอกว่าตอนที่ถ่ายไว้ตอนที่แกยังบวชอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าแกได้มาเนี่ยตอนที่มีญาติโยมนำมาถวาย

บวชอยู่ที่อำเภอกรยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
มีญาติโยมมาถวายให้ก็เอามาแล้วก็มาประกอบอาหาร
ค่ะ โอ้ญาติโยมมาถวายให้
ใช่ญาติโยมมาถวายให้ไงแล้วก็มาประกอบอาหารทานได้จริงนะ
อันนี้คือถ้าทำซุปมะเขือนี่กินทั้งตำบลอยู่เนอะ

เขาเรียกมะเขือเปราะพันยักษ์ฮะ

แปลกดีก็เลยเอามาให้ดูกันแบบนี้แหละครับ